ต้องมาขีดเส้นกันตัวใหญ่เลยนะครับ
วันนี้เป็นเส้นตายที่ต้องดูว่าจะแก้หรือว่าไม่แก้ร่างธรรมนูล
จะไปจ่ายเงินค่าประมูลเงินแรกหรือเปล่า
วันนี้ก็เป็นการขีดเส้นตายเหมือนกัน
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟคุณดาวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด
ต้องลุ้นกันล่ะครับว่าจะป๊อกไหมครับ

ใครสนใจเรื่องการเมืองหน่อยก็ดูเรื่องของร่างรัฐมนูล
เขาจะประชุมกันวันนี้ วันนี้

เรื่องของร่างรัฐมนูล มาจนถึงวันนี้

แต่ว่าถ้าจะให้ฟันทงแข่งกับหมอลักษณ์ต้องฟันว่า

ก็คือว่าคณะกรรมการร่าง คงย่อมแก้ตาม คอสช แม่น้ำสี่สายที่เสนอไป
เหตุผลหลักๆหลายเรื่อง แต่ว่าเรื่องหนึ่งงานนี้เป็นการย้อนเกร็ด เข้าหาอาจารย์มีชัย
ถ้าอาจารย์มีชัยไม่รับ ก็ต้องตอบว่า หลักการของอาจารย์มีชัยที่เขียนรัฐธรรมนูญเมื่อปีสองหนึ่ง
เลือกตั้งสองสองกับตอนนี้ก็อันเดียวกันครับ
ย้อนเวลาไปอีกทีหนึ่งครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีการปฏิวัติรัฐประหารแล้วร่างรัฐธรรมนูญ
เพื่อจะมาเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีอาจารย์จิตติ ติงสพัฒน์ เป็นประธานกรรมการร่าง
มีอาจารย์มีชัย ตอนนั้นยังหนุ่มอยู่ ก็เป็นคนสำคัญ
ร่างรัฐมนูลฉบับนั้น ร่างรัฐมนูลฉบับนั้น ก็ให้มีสว.
มาจากการสัญหาแบบนี้แหละครับ แล้วก็ให้มีอำนาจในการอภิปราย
ลงคะแนนไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจคอรมอได้ด้วย
ฉะนั้น เมื่อคอสชและแม่น้ำอีกสามสาย
เขาไปเอาเรื่องที่อาจารย์มีชัยเคยร่างไว้
แล้วมานำเสนอว่าให้เอาแบบนี้ อาจารย์มีชัยจะตอบยังไงล่ะครับ
ถ้าจะตอบว่าผิดหลักการ ไม่ถูกตามหลักการประชาธิปไตย
ถ้าเขาถามว่าเอาแล้วตอนนั้น อาจารย์ร่างไว้อย่างนี้ได้ยังไง
จะตอบยังไงล่ะครับ หรือถ้าอาจารย์บอกว่าร่างไว้
แล้วอาจารย์ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยก็เลยไม่รับตำแหน่งอะไร
ก็ไม่ใช่อีก เพราะว่าร่างไว้ปีสองหนึ่งปีสองสอง
มีการเลือกตั้ง พลเอกเปรมเป็นนายก
อาจารย์มีชัยก็ไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดูงานด้านกฎหมาย
ก็แปลว่าอาจารย์ก็เห็นดีเห็นงามกับสวที่มาจากการสรรหากับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ถัดมาข้อที่สาม เมื่อพลเอกประวิตร และพลเอกประยุทธ์แสดงท่าทีว่าต้องการจะให้แก้ร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องนี้
อาจารย์มีชัยก็บอกว่าให้ไปเสนอมาเป็นลายลักษณ์อักษร
วันนี้เขาก็เสนอมาแล้วนี่ครับ
ฉะนั้นหนึ่ง สอง สามเนี่ย เป็นเรื่องที่หนึ่งกับสองอาจารย์มีชัยทำมาเอง
เขาก็ทำตามที่อาจารย์มีชัยบอกให้ทำ
ก็คือไปเสนอมา เป็นลายลักษณ์อักษร
จำได้ไหมครับพลเอกประวิตรบอกว่าถ้า ไม่แก้ให้ก็ต้องมีเหตุผลและคำตอบว่าเพราะอะไร
ฉะนั้นดูแล้วคงตอบคำถามยากถ้าจะไม่แก้
วันนี้พอจะเห็นภาพแล้วครับถ้าลักษณะอย่างนี้ก็แปลว่า คณะกรรมการร่างคงยอมแก้
แต่ว่าจะพบกันครึ่งทางข้อนทางตรงไหนหน่อยไหมเพื่อให้เห็นว่าไม่ได้ยอมทั้งหมด
มีคนเสนอว่า สวสรรหา ที่เขียนไว้ในบทเฉพาะการห้าปีเนี่ย อาจจะเหลือสักสี่ปีได้ไหม
เอาสี่ปีกับห้าปีต่างกันตรงไหนล่ะครับ
ปีนั้นเนี่ยสวสัญหาจากผู้มีอำนาจชุดนี้ จะคุมเกมการเมืองในช่วงเปลี่ยนผ่าน
ถ้ารัฐบาลหนึ่งเทอมก็แปลว่าอยู่สี่ปี ก็แปลว่ารัฐบาลสี่ปีนี้อยู่ภายใต้ การถ่วงดุลของสวสรรหานี้จากผู้มีอำนาจ
การเมืองต้องอยู่ข้างล่างสวอยู่ข้างบนล่ะถ้าอย่างนี้
แต่ถ้าห้าปี ก็แปลว่า
พอเริ่มเทอมที่สองของรัฐบาล จะเป็นรัฐบาลเก่าหรือรัฐบาลใหม่ที่เข้ามาใหม่
สวสัญหายังสามารถแผ่รังสี ไปถ่วงดุลไปควบคุมได้ต่อไปอีกหนึ่งปี ของรัฐบาลชุดใหม่
อันนี้ก็เท่ากับสองรัฐบาลสองเทอมเลยนะครับ แต่ถ้าสี่ปีเนี่ยมันเท่ากับว่าเทอมเดียว
รัฐบาลเดียว พอย่างสู่ปีที่ห้าเลือกตั้งใหม่เอาละทีนี้สวกลับไปเป็นเหมือนกับการร่างรัฐธรรมนูญในช่วงแรก ของอาจารย์มีชัยคือมาจากการเลือกตั้งกันเองเหล่าสาขาอาชีพต่าง
ฉะนั้นข้อแตกต่างระหว่างสี่ปีกับห้าปีต่างกันเป็นไปได้ไหมล่ะครับว่า
ยอมไปตามที่แม่น้ำสี่สายเสนอมาแต่ขอต่อรองเรื่องห้าปีเป็นสี่ปีหน่อย
มาเป็นเรื่องที่ซ่อนอยู่ในนั้นก็คือว่าหกตำแหน่ง โดยตำแหน่ง ต้องเป็นสว
ปลัดกระทรวงกลาโหมผบสูงสุดผบทบผบท.
ผบทรและ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

พ้นจากตำแหน่งทั้งหกนี้ก็พ้นจากหน้าที่สวไปด้วย
คนที่รับไม้มาต่อก็มาเป็นสวแทน

จะเขียนยังไงสองร้อยสี่สิบสี่คน
สัญหามาจากต่างแล้วก็อยู่ยาว
แต่หกคนนี้ เอออยู่เฉพาะตอนที่มีตำแหน่ง
จะเขียนยังไงครับในทางเทคนิค
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันเพราะมีคนบอกว่า
โดยหลักการแล้วเนี่ย การเมืองคุมอำนาจบริหาร
ก็แปลว่าคุมข้าราชการประจำหกคนนี้เป็นข้าราชการประจำ
อ้าววันหนึ่งหกคนนี้กลับมาเป็นสวคุม รัฐบาลอีกทีหนึ่ง
แล้วก็รัฐมนตรี ก็แปลว่าถูกควบคุมโดยสวโดยสวสัญหา
แล้วในขณะเดียวกันเมื่ออยู่ในตำแหน่งค่าราชการประจำ
สวสัญหาก็เป็นลูกน้องของรัฐบาลลูกน้องของรัฐมนตรี
อ้าวแล้วจะขยงเขย่งกันอย่างนี้ มันยังไงล่ะครับ
นี่เป็นเรื่องรายละเอียดเทคนิคน้อยๆต้องดูกันต่อว่า สุดท้ายขึ้นมา จะเป็นยังไง
นักข่าวก็ไปรอเฝ้ากันอยู่ ต้องเฝ้ากันถึงสี่โมงครึ่งแหละครับ
ว่าเงินประมูล เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าล้าน งวดแรกต้องไปจ่ายวันนี้ แปดพัน กว่าล้านเนี่ย
จะเอายังไงก็ต้องรอถึงสี่โมงครึ่ง
แต่แนวโน้ม บรรดาเซียนเศรษฐกิจทั้งหลายเขาบอกว่า คงไม่มีไปจ่ายหรอกครับ
แปลว่าเขาต้องยอมริบเงินหกร้อยกว่าล้าน แล้วอาจจะถูกปรับ
อาจจะถูกลงโทษตามมาอีก หนักหนาแค่ไหนก็ไม่รู้
ข่าวนี้เป็นที่รู้กันทั่วจะไม่ลงในรายละเอียดแล้วล่ะ
แต่ว่าที่อยากจะเอามาขีดเส้นใต้วันนี้
ข้อเสนอของอาจารย์มีชัย มีชัยฤชุพันธ์นี่แหละครับ
อาจารย์มีชัยบอกว่าเวลารัฐบาลจะเอาคลื่นความถี่ของชาติไปประมูลเนี่ย
อย่าไปคิดที่จะเอาเงินมากเข้าว่าเป็นตัวตั้ง
ถ้าเอาเงินมากเขาว่าเป็นตัวตั้งเขาก็ต้องแข่งให้เงินสูงสูง
แล้วสุดท้ายขึ้นมา เขาก็จะต้องไป คิดเอากับเอกชนแพงแง่
ถึงแม้จะมีกฎเกณฑ์กติกาต่างคุมอยู่
แต่สุดท้ายคนที่จ่ายเงินมากเนี่ย
แพงริ้วเจ็ดหมื่นกว่าล้านเนี่ย

เขาก็จะต้องไปหาทางถอนทุนเอากับโครงการนี้แหละ
อาจารย์มีชัยเสนอว่าเอาอย่างนี้ไหม
คราวนี้ไม่ทันแล้วแต่ว่าคราวต่อไปเนี่ย

รัฐควรจะเอาเงินสักห้าหมื่นล้าน

แล้วให้เครือข่ายมือถือทั้งหลายเนี่ย

ในจำนวนเงินห้าหมื่นล้านเนี่ย
ใครมีข้อเสนอที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่า
ใครมีข้อเสนอที่เป็นประโยชน์กับสังคมมากกว่า
ใครมีข้อเสนอทางเทคนิคที่จะทำให้มันไวกว่า
จริงมันไวกว่ามันเร็วกว่ามันชัดกว่า

แล้วใครที่มีข้อเสนอดีที่สุดคนนั้นได้ไป
เอาเงินเป็นตัวตั้งห้าหมื่นขีดไว้
นอกนั้นค่ายไหนค่ายไหนค่ายไหนคุณไปทำแผนมา
ว่าถ้าคุณจ่ายห้าหมื่นล้านคุณจะทำอะไรให้ประชาชน
คณะกรรมการเห็นว่าค่ายไหนที่ให้ผลประโยชน์
กับประเทศชาติมากที่สุดภายใต้วงเงิน ห้าหมื่น ล้าน
ค่ายไหนทำให้ประชาชนเชื่อมั่นมากที่สุดว่า
ถ้าไข้นี้ได้จะได้รับการบริการที่ดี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
ครับก็ไม่รู้ว่ากศชจะลงดาบไปแค่ไหน
เพราะไม่งั้นจะมันกระทบไปถึงสามบีบี
กระทบไปถึงคลื่น
ทั้งเครือที่ทำอยู่ด้วยนะ ครับ โมโนด้วย อันนี้ต้องตามกันต่อครับ ครับ ครับ
ขอบคุณครับเส้นตายวันนี้สี่โมงครึ่ง